แดดร้อนใช้ได้เห็นไหมคะอุณหภูมิขึ้นมาเลขสาม
หลายพื้นที่สูงสุดประมาณสักสามสิบสามองศานะคะ
ส่วนฝนตรวจสอบกันวันนี้นะคะฝนน้อยค่ะภาคใต้ที่ปกติมีฝนตกประจำก็ตกเล็กน้อย
เบาเท่านั้นเองไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ
ส่วนคลื่นก็เช่นกันค่ะคลื่นสงบดีนะคะ
สามารถออกเรือหรือว่าท่องเที่ยวกันได้สบายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ
สภาพอากาศโดยรวมแล้วค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา
แต่สิบเจ็ดนั้นฝนจะเริ่มมาค่ะคุณผู้ชมวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า

พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานอย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะน้ำแห้งขอดนะคะ
สิ่งที่เขาทำคืออะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูกันนะคะ
เนี่ยค่ะทำการจับปลาค่ะคุณผู้ชมจับปลาในนานะคะ
เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเรียกว่าก่อนที่จะถึงฤดูทำนานรอบใหม่
น้ำในนาข้าวก็จะแห้งขอดแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าภัยแรงกำลังจะมาเยือน
ชาวนาออกไปจับปลาค่ะมีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่มุดดินจำสินอยู่ในตอสั่งข้าวเพื่อหลบร้อน
ข้อดีของการไม่เผาต่อสั่งข้าวก็คือชาวบ้านก็ยังคงทำมาหากินกันได้
จับปลาได้เอาไปประกอบอาหารถ้ามีเหลือเฟือก็นำไปขายเป็นรายได้ได้อีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันให้ดีค่ะร้อนรอบนี้มาเดี๋ยวมีฝนมาด้วย
นอกจากนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูดอกจานหรือดอกทองกวาวเริ่มบานในช่วงต้นฤดูร้อนนะคะ
แล้วก็ที่พื้นที่ตรงนี้ยังอยู่ที่โคราชค่ะอำเภอโนนแดงนะคะ
ทางเข้าหมู่บ้านระหันค่าย ดอกจานสีเหลืองเบ่งบานสวยงามทีเดียวตัดกับสีส้มนะคะ
ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันถ้าเห็นดอกไม้แบบนี้บานก็แปลว่าหน้าแรงกำลังจะมาเยือนแล้วค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะสำหรับเกษตรกรที่จะต้องใช้น้ำในการทำการเกษตรวางแผนให้ดีค่ะ
คาดการณ์กันว่าปีนี้นะคะปีนี้เนี่ยหน้าร้อนก็จะมาช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
แต่ขณะเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามนะคะเข้าสู่ช่วงประมาณเดือนเมษายนก็จะมีฝนมาด้วย
เป็นช่วงที่ทั้งร้อนทั้งฝนก็กักเก็บน้ำกันให้ดีด้วยแล้วกันนะคะเตือนกันอีกครั้งล่วงหน้าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายาว
ไปถึงยี่สิบเอ็ดจะมีฝนแล้วก็หนาวนะคะเดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ลาไปก่อนนะคะไปจับ ปูจักจั่นก่อนสวัสดีค่ะ